ส่วนข่าวนี้ที่โปรยไปเมื่อสักครู่

ส่งอาหารมาส่งอาหารหรือเปล่า

แต่ว่ามาเหมือนช้อปปิ้งเลยฮะ

คนร้ายเนี่ยใส่เสื้อพนักงานแกรปส่งอาหารครับ
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเดินเลือกหยิบรองเท้าที่วางไว้หน้าห้อง

พอเห็นคู่ไหนถูกใจก็หยิบใส่กระเป๋าเป้ที่เตรียมมาครับ
จากนั้นก็เอาไปใส่กระเป๋าแกรปที่อยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซค

นี่แหละฮะมาได้เต็มถุงเชียวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารเอื้ออาทรเสมาฟ้าครามจังหวัดปฐุมธานีครับ
เพจข่าวรังสิตถึงชาวรังสิต
นำมาโพสต์ไว้แล้วก็ให้ข้อมูลว่า
แจ้งข่าวด่วนมากเตือนภัยช่วยกันแชร์ให้เรื่องถึงแกรป
ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพคูคศแล้ว
ความเป็นมาของเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือพนักงานแกรปเข้าไปขโมยรองเท้า
ตามคลิปวิดีโอนะครับที่ลงไป
ขโมยเสร็จนะฮะใส่ถุงก็เอามาใส่กระเป๋าแกรปอีกที

บุคคลในคลิปเขาบอกว่ามาขโมยแล้วหลายครั้งสงสัยได้ใจ
เพราะว่าเจ้าทุกข์ขี้เกียจเอาความ
จนมาถึงเจ้าทุกข์รายนี้เขาไม่ยอมครับ

แต่ถ้ามาหลายครั้งแล้วมีหลักฐานขนาดนี้

นั่นสิตำรวจไทยเนี่ยเก่งจะตาย
แทนที่จะไปส่งของไปเอาของเขาซะอีกนะ